มิ้นต้องขอรับไปใบหนึ่งเลยค่ะ

ที่มีข้อเสนอสุดพิเศษทั้งเดือนกันยายนนี้แน่นอนค่ะ
ตอนเนี้ยไปเช็คอินกับมิ้นดีกว่าค่ะ

ซึ่งเขาชอบธรรมชาติมากๆ แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ
มาก เพราะว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ
แล้วก็สามารถแบบออกจากบ้านได้โดยเป็นแบบ

คือถ้าเป็นเสื้อผ้าผู้ชายเนี่ย
บินจะซื้อเสื้อยืดของผู้ชายซะมากกว่า
เราสามารถใส่กับแบบว่าขาแบบสามส่วนก็ได้
มิ้นค่อนข้างเอาเสื้อผ้าน้องชายมาใส่เยอะมากค่ะ

กระเป๋าใบนี้มินว่ามันเหมาะกับกลางคืนนะ

กิมมิคการเปิดเนี่ยต้องหมุนตรงนี้เลยค่ะ
หมุนตรงโลโก้ใหม่เขานี่แหละ

ที่ special ที่สุดคือตัวโลโก้เนี่ยมาอยู่ตรงสายนี่เอง
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็สามารถถือได้เลยนะคะ
เราก็รู้สึกว่ามันคล่องแคล่วมากๆ

ถ้าเป็นกระเป๋าใบเนี้ยรุ่นเนี้ยมินชอบมากเลยค่ะ ต้องช็อปเลย
ซึ่งตอนนี้ใครที่กำลังหาแบรนด์กระเป๋าหนังที่ดีๆเนี่ยหรือว่ามีความ unique เนี่ย
หรือว่าเราจะเป็นลุคแบบว่าทำงานหน่อยก็ได้ มันก็เราก็สามารถถือใบนี้ได้
ก็จริงๆแล้วใบนี้นี่ความพิเศษคือมันแบบว่าเป็นรอยได้ยาก แล้วก็เราสามารถเอาไปแบบว่าลุยได้แน่นอนเลยค่ะ
ทั้งสองสีนี้เนี่ยก็ใช้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ

ตอนนี้นะคะมินก็ได้เลือกมาทั้งสอง item เลยค่ะ
แล้วก็ item ที่สองเนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่มินใส่พวกช่วยน้ำ

แบบเนี้ยจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็พวกเสื้อผ้านี่แหละค่ะ
ซึ่งเงานุ่มแล้วก็ทนมากเลยค่ะ
ซึ่งถ้าสมมติเราแต่งตัวเรียบๆ มันก็ทำให้เราแบบว่าดูเด่นขึ้นมาทันทีเลย
ซึ่งสามารถถือได้ สอง แบบนะคะ

เราจะแบบยาวขึ้นแล้วก็ดูสูงขึ้น
ไม่ว่าเราจะแบบนั่งหรือว่าจะยืนคือ posture มันก็จะดีมากๆเลยค่ะ
แบบนี้เนี่ยคือไม่ว่าจะใส่เป็นกางเกงยีน

การแต่งตัวเนี่ยมีสีสันมากขึ้นสนุกมากขึ้น
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ด้วยค่ะ